อะไปดูเรื่องของเสียชัดกันหน่อยดีไหมคะ
หลายคนลืมไปแล้วว่าเสียชัดคือใคร เสียชัดสายเปย์ เสียชัดสายเปย์ไง
เกาะหน้ารถของน้องเขาอะ ท่าคุณเหมือนอยู่นะ ท่าคุณได้อยู่นะ
เสียชัดสายเปย์ก็คือโด่งดังจากที่ว่ามีมีแฟนเด็ก
แล้วก็เหมือนไปเกาะหน้ารถง้อจนเป็นข่าวคราวด่งดังอะไรกันไป
เลิกราไปแล้วเสียชัดก็เลยดังมากในโลกออนไลน์
มีคนจ้างไปอะไรนะถ่ายเอ็มวีใช่ไหม

ออกเพลงด้วยไลฟ์ขายของอะไรเต็มไปหมด

จริงเสียชัดแต่เดิมแกมีอาชีพก็คือขุดหน่อกล้วยขาย
เขาปลูกกล้วยขึ้นหน่อมาขุดหน่อขาย
ช่วงนั้นรับงานหน้าจอรับงานแบบอุ้ยเยอะแยะจนแทบจะไม่ได้กลับมาขุดหนอกล้วย
ตอนนี้กลับมาแล้วค่ะเสียชัด กลับมาขุดหน่อกล้วยแล้ว

มันโดนเทงานนะคะมันไม่ใช่มันยังไงหรอกค่ะ

งานในวงการบันเทิงทุกอย่างที่เขาดีลกันไว้ก่อนหน้านี้เขาบอกเกือบร้อยงานเลยนะ

เมื่อก่อนเดินสายนี่ทั่วประเทศเลยฮะ
แทบไม่เว้นคือไม่เว้นวันเลยไม่มีวันว่างเลยอะ
แต่เสียชัดบอกว่าที่โดนเทไม่ใช่เพราะว่าเขาทำงานไม่ดีหรืออะไรนะ

อ๋อที่มันมาอีกรอบนึงโอมิครอนอะไรเงี้ยเหรอพอมี ช่วงโควิดระบาดอีกรอบนึงเขาก็เลยโดนเทงานหมดเลยก็ไม่รู้จะ
ปกติเนี่ยเขาจะมีลูกน้องลูกน้องมาช่วยกันทำงานเยอะใช่ไหม

นี่เห็นไหมทำทุกอย่างเองคนเดียวเลยวันนี้ขับรถเอง

พอโอมิครอนมาปุ๊บงานโชว์ตัวรีวิวของอะไรใด
แคนเซิลเสียหมดเลยเป็นร้อยงาน

คือเทในที่นี้ไม่ใช่ว่าแบบลาออกหรืออะไรนะ
แต่ว่าหน่อกล้วยที่มาขุดวันนี้เนี่ย

ลูกน้องก็เลยไม่ว่างกันซะเยอะ

ช่วงนี้งาน โปรโมทอะไร
งานมันเข้ามาหมดแล้วเขายกเลิกกันหมด
อย่างคอนเสิร์ตนี่เป็นต้นเลยไม่ให้เล่นเลยทุกจังหวัด หมด
ตอนนี้ก็เสียชัดก็มาขุดหนอ
แล้วก็ที่ผ่านมาก็ เรื่อง รายได้

ไม่จริงครับมันได้แค่หลักแสน
เสียชัดได้สักล้านสองล้านก็คงจะดีใจอะ

กลัวว่าเดี๋ยวภาษี จะ เสียภาษีแพงอีก
แต่จริงแล้วเสียชัดได้มาหลักแสนจริง
ท่านที่เข้าใจผิดก็ว่าได้หลายล้านก็อย่าเข้าใจผิด
เห็นไหมคะเขาไม่ได้ทำงานไม่ดี
คือโควิดระบาดเอวยังดีงานยังดีอยู่เหมือนเดิมเขาว่าอย่างนี้
แต่ตอนนี้บอกก่อนบอกก่อนเสียชัดฝากแจ้ง
ตอนนี้แยกทางกับน้องเน่ที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วนะ

ผู้จัดการส่วนตัวชื่อน้องเนธตอนนี้รับงานเองอะไรเองหมดแล้ว
มีปัญหาบางอย่างเสียชัดว่างี้ขอรับงานเองแล้วกัน
ใครอยากจะติดต่องานเสียชัดติดต่อได้เหมือนเดิมนะคะ

แต่ความจริงแล้วก็ถูกต้องแล้วนั่นแหละ

อย่าว่าแต่พี่ชัดหรือว่าเสียชัดเลย
ในวงการบันเทิงเนี่ยเขาก็เดือดร้อนกันหมดนั่นแหละ
กับเรื่องของงงงานต่างในช่วงเวลานี้นะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งงานในวงการบันเทิงเนี่ย

อันนี้สิ่งที่พี่ชัดทำอยู่เนี่ยอันนี้คือสิ่งที่แน่นอน
ใช่ไหมปลูกกล้วยแล้วก็ขายหน่อกล้วยค่ะ
ซึ่งคนในพื้นที่เขาบอกว่าหน่อกล้วยของเสียชัดนี่เขามีคุณภาพมากนะ

ใช่ เพราะฉะนั้นตอนนี้อันนี้คือสำคัญเนี่ยอาชีพเลยเนี่ยแหละ
นี่คืออาชีพที่แท้จริงของเสียชัดเลย
ก็อย่าไปทิ้งมันเนอะอย่างอื่นเสริมได้แต่เราก็คีบอาชีพหลักไว้ด้วย
โปรโมทสินค้ารีวิวสินค้าไปเต้นโชว์ออกงานอีเวนต์อะไร พวกนี้เนี่ยโอ้ย

ผู้จัดการเก่านั่นก็ยกเลิกกันมานะเป็นผู้จัดการส่วนตัวแล้วมีปัญหา นิดหน่อยไม่ลงตัวนิดหน่อยแค่นั้นเอง
แล้วก็ ท่านที่อยากจะติดต่องานโปรโมทสินค้าอะไรก็ติดต่อผมโดยตรงเป็นราคากันเองนะครับคุยกันได้นะครับ
ตอนนี้งานยังว่างอยู่ว่างก็มาขุดหน่อเสียชัดเอาทุกอย่าง
อยากรวยก็ให้สมปอง รักใครก็ให้สมปอง อยากตาชก็ให้สมปอง อยากจึงก็ให้สมปอง